คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
หลังจากที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะได้มีการออกมาประกาศว่าจะมีการปกป้องสถาบัน
ออกจากการอยู่ในมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมามีเสียงสนับสนุนด้วยก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มันมีประเด็นก็คือในเพจเฟซบุ๊คทัวร์ลงยัมมี่ไทยแลนด์
แชร์คลิปนายเมธีอมรวุฒิกุลอดีตนักแสดงแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกนปช.
ออกมาพูดถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็พูดถึงแบบค่อนข้างจะเผ็ดร้อน
ทำให้คุณบินเองก็ได้มีการสดผ่านเฟซบุ๊กตอบกลับแบบทันที
เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะทั้งสองคลิปนี้นะคะ
ที่ถือว่าก็เป็นต้นเรื่องที่ทำให้เป็นดราม่าในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ ครับ อย่าไปตีน้องตีเด็กเลย นัดมาเลย แล้วเงินก็เป็นการกุศลเลยอะดีดีด้วยได้ได้สองเด้งด้วย คือคุณก็ได้คุณก็ได้ได้ระบายอารมณ์ใส่ผมนึกออกไหมผมไม่

นั่นเอง ใครที่ท้าผมตีท้าผมต่อย นะครับ ไม่ต้องท้าผมหรอก ผมไม่สู้คนนะครับ แล้วต่อสองต่อสามไม่ต้องหรอกครับถ้าผมจะต่อยนะผมคนเดียวก็พอ นี่ค่ะก็มีการแชร์คลิปของทั้งคู่เยอะมากนะคะ
มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ไม่มี
แต่ทีมข่าวของเราได้คุยนะคะกับคุณไทยเอกพันธ์นะคะ

กลับมาจากทำบุญทอดกระถิ่นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอืม

งงมากทำไมอยู่ดีเมธีออกมาพูดแบบนี้

เขาเคยร่วมงานกันสนิทกันด้วยนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้จะไปต่อยอะไรตามที่นายเมธีท้าทายอะไรมาหรอก
ท้าต่อยซึ่งเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
มีเรื่องอะไรกันเลยซึ่งเราไม่ไม่คิดว่า
มันเป็นอารมณ์ของเขาหรือว่ามันเป็นอยากที่เขาอยากจะมีกระแสอะไรหรือเปล่า

พี่ชมว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่แบบว่ารู้จักการะเทศะอยู่ในกองถ่ายก็มาสวัสดีกอดกันอะไรกันแต่อยู่ปุ๊บกลับมาเปลี่ยนอย่างนี้ผม
แต่ประเด็นที่ต้องนำมาเล่าต่อในวันนี้ก็คือ

เพราะว่าวันนี้ค่ะนายเมธีออกมาพูดผ่านทางเฟซบุ๊กอีกแล้วนะคะ

คลิปใหม่นี่คลิปใหม่แล้วชื่อชื่อว่าณชิตาอำนาจเดชานนท์นะคะ
แล้วก็มีข้อความพูดถึงคุณจอมขวัญไทยรัฐด้วยนะคะ
บอกว่าถ้าไม่กล้าถามภาษีห้าร้อยล้านแต่เฮียกล้า
ลักษณะประมาณนี้ค่ะสดผ่านเฟซบุ๊กนี่ยาวเป็นชั่วโมงนะคะ
ใจความสำคัญมีอะไรบ้างลองไปฟังดูดีกว่านะคะ
ผู้ประกาศเราไม่อยากพูดเองค่ะฟังดูเอง

เราต้องจับโกหกคนแบบนี้ต้องฉีกหน้ากากเขานักบุญนะครับ
เป็นพ่อนักบุญด้วยเงินคนอื่นอย่างเงี้ย
เราต้องฉีกหน้ากากเขาออกมา แล้ววันนี้หางมันโผล่หมดแล้วนะครับ
มันคือปีศาจในคราบนักบุญ มันคือคนที่โกงเงินบริจาค
เขาไม่มีหน้าที่ใดๆที่จะมาตัดสินว่าใครไม่รักต้องต้องโดนตีโดนทุบ
หน้าที่ของเขาคือต้องไปแจ้งภาษีอากรห้าร้อยล้าน กับศาล
แจกเขาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
มีบัตรประชาชนไหม เด็กแจกเด็กร้อยหนึ่งเนี่ย
ลงบัญชีไหมชื่ออะไร แล้วคุณคิดว่าไอ้เด็กที่คุณไปแจกเงินเขาเนี่ย
มันไม่เดินวนใช่ไหม เบิกมาสองก้อนหายไปก้อนหนึ่ง
เหลือก้อนหนึ่งเอาไป แล้วก็ไปอาบอบนวด ไปละเลงเงินกัน
อย่างที่ผมบอกมึงไม่มีหน้าที่เลย
หน้าที่ของมึงคือต้องชี้แจงเรื่องภาษี
เรื่องเงินบริจาคที่มึงอะ เอาไปใช้อะไร ก็นี่แค่บางช่วงบางตอนนะคะอย่างที่บอก นะคะว่าจริงๆแล้วพูดเป็นชั่วโมงนะคะ ใช่ค่ะเราก็ต้องสอบถามคุณบินด้วยนะคะอยากให้ คุณบินได้ชี้แจงด้วยอะค่ะ เราก็คุยกับทางคนสนิทของคุณบินนะคะ คือคนสนิทก็บอกว่าคุณบินเอง ครับก็พาดพิงคุณบินเขาไว้หลายเรื่องอะ ครับอืม ครับ
ยังไม่เห็นคลิปนี้นะคะยังไม่เห็นก็คุณบินไม่ได้สนใจสิ่งที่นายเมธีออกมาพูดหรือว่าออกมาโพสต์อะไรนะคะ
ก็ตั้งหน้าตั้งตาเตรียมงานรมพลวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่หน้าวัดพระแก้วค่ะ
ส่วนงานอะไรอื่นในวงการบันเทิงเนี่ยถามว่าตั้งแต่มีประเด็นดราม่าเนี่ยมันยังมีงานไหม
คนสนิทของคุณบินบอกว่างานยังมีปกติค่ะแต่ถ้าเจ้าไหนจะจ้างหรือไม่จ้างเนี่ย
ก็แล้วแต่เจ้าของงานนะแต่มันมีกระแสไงคะ
ถอดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เลยอะไรแบบนี้
คนใกล้ชิดของคุณบินยืนยันว่ายังไม่มีเจ้าไหนถอดจากการเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
คุณบินก็บอกว่าเดี๋ยวขอพูดทีเดียววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ
เดี๋ยวรอฟังอีกทีกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ